ตรงเลยซอยรัชดาสามสิบสองไปนิดเดียวดอมดูคุณผู้ชมดูสภาพสิ

รถกระบะแล้วลักษณะนี้คือเหมือนกับว่าพอหลังจากเกิดอุบัติเหตุอะ
หน้ารถย้อนสอนมาแล้วก็มาอยู่ตรงเกาะกลางถนนแบบนี้ค่ะ

พอเข้าไปดูใกล้ใกล้โอ้โหอีซูซูสีขาวคันนี้นี่ไปพุ่งชนทั้งเสาไฟ
ชนทั้งต้นไม้หักอยู่ตรงเกาะกลางถนนนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเลยปากซอยรัชดาสามสิบสองมานิดเดียว
สภาพเนี่ยนะเข้าไปดูนะอุ้ยรอยชนพังยับเลย
ถุงลมแตกแอร์แบ็คแตกน่ะฝากระโปรงยุบไฟหน้าหลุดสองข้าง
หลังคารถฝั่งซ้ายยุบกระจกหลังแตกล้อหน้าฝั่งขวาโอ้แตก
นี่ในรถนะเข้าไปดูมีคนอยู่คนนึงได้รับบาดเจ็บค่ะ
อาการสาหัสหมดสติกู้ภัยก็ต้องรีบปั๊มหัวใจ
แล้วก็นำรถกู้ชีพจากโรงพยาบาลรามาช่วยเหลือ
นำส่งโรงพยาบาลรามาโดยด่วนนะคะ คนขับเนี่ย ครับ
ไม่ทราบชื่ออายุสักไม่เกินสี่สิบปีอืม
แล้วในพื้นที่พื้นที่เส้นรัชดาฝนก็ตกลงมาต่อเนื่อง
กระบะคันนี้น่าจะขับมาเร็วอะค่ะแล้วก็เสียหลักลื่น
รถก็เลยหมุนไปฟาดดูสิต้นไม้หักลงมาแบบนี้
ไฟเสาไฟหักแบบนี้ตำรวจส
พหนโยธินเนี่ยประสานรถยกนะมาเคลื่อนย้ายกระบะคันนี้ไปก่อน
แล้วก็เปิดใช้ถนนได้ตามปกติดูสิเป็นทะเบียนป้ายแดงแบบนี้ด้วยนะคะ
หลังจากนี้เนี่ยอาการดีขึ้นก็ต้องมาดูต่อไปนะ
ทรัพย์สินราชการเสาไฟที่เสียหายต้องชดใช้